เจาะแจ๊ริม
จอ
ใช่จริงด้วยค่ะซิสเห็นด้วยอย่างยิ่ง
ก็คู่นี้ยังไงล่ะคะดีเจนุ้ยกับชีจียอน
เมื่อชีนุ้ยบอกว่ารับงานเพราะมีความสุขที่ได้เจอเพื่อน
ชีจียอนก็สวนกลับด้วยความจริงใจใสขั้นสุด
พี่ไปอะพี่ก็แบบว่าพี่ไปเอาความสุขเพราะเราได้เจอแต่เพื่อนๆเข้าใจป่ะ
ตอแหลล่ะ ความสุขอะไร

นึกออกปะ อย่ามาอย่ามาแบบเจอเพื่อนเพื่อนในวงการ

ตอแหลค่ะ เงินค่ะ
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

เนี่ยเพื่อนเห็นเพื่อนรู้
พูดมาเลยว่ารับงานเพราะเงิน